คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอเก็บตกวันวิสาขบูชากันสักหน่อยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็มีโอกาสที่
ไปเจอนักร้องเสียงดีอย่างคุณคิงเดอร์วอยนี่แหละค่ะ
ไม่ได้เจอคนเดียวนะเจอพร้อมครอบครัวเลย
น่ารักทีเดียวนะคะสำหรับครอบครัวนี้ค่ะคุณผู้ชม

อาศัยใช้เงินเก็บประคองชีวิตไปก่อน

ส่วนลูกสาวตอนนี้ค่ะก็หยุดเรียนยาวไปเลย
พยายามหาอะไรให้ลูกทำค่ะ
ยังมาวันนี้ค่ะมาทำบุญนะคะ
ลูกเองก็พับดอกไม้กระดาษ
ที่เป็นการรีไซเคิลมาไหว้พระเองด้วยนะคะ

ทำดอกไม้กันเองทำจากกระดาษที่เหลือใช้แล้ว
ก็ลดมลภาวะด้วย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
มาที่นี่ก็กะไว้แล้วแหละว่าคงไม่มีขาย

แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงก็คือมาวันนี้ก็ไม่มีคนเลย

มีลูกโป่งมีของเล่นอะไรอย่างนี้

มาเที่ยวนี้ก็บอกกับลูกแล้วล่ะว่า
เราคงมาเวียนเทียนกันอย่างเดียวนะ แหมเสียดายนะคะ ไม่ได้มีรูปดอกมงดอกไม้นะ บอกว่าน้องเนี่ยไหว้เออพับดอกไม้เนี่ยสวยด้วยนะ ไปถวายพระแบบนี้